คนแชร์คลิปคลิปหนึ่งนะคะเป็นกรณีรถตุ๊กถูกรถกระบะชน
แล้วปรากฏว่ารถตุ๊กเขาต้องไปเสียเงินซ่อมเป็นแสนบาทเลยนะคะ
แต่รถกระบะคันนี้เนี่ยชนแล้วก็หนีไปก็เลยมีการโพสต์คลิปนี้
เพื่อให้ช่วยกันติดตามรถกระบะคันนี้มาชดใช้ค่าเสียหายค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะเป็นนาทีที่รถตุ๊กคันหนึ่งนะคะ
ถูกรถกระบะขับชนแล้วก็หนีไปในวงกลมสีแดงเนี่ยค่ะ
เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดที่กำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมขณะนี้เลยนะคะ
เพื่อนร่วมทางที่เห็นเหตุการณ์ก็โพสต์ข้อความแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก
แต่ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่ายังไร้วี่แววไร้เบาะแสของคนขับรถกระบะคันนี้ค่ะ
ทีมข่าวติดต่อไปพูดคุยกับนายบุญโฮมนนทภาอายุ สี่สิบ ปี
คนขับรถตุ๊กทะเบียนสเสือขอไข่หนึ่งสองสี่กรุงเทพมหานคร
ผู้เสียหายในคลิปนะคะซึ่งเขาก็เล่าว่าช่วงเที่ยงคืนของวันเสาร์ที่เก้าเมษายน
ขับรถตุ๊กมุ่งหน้ากลับบ้านที่สมเด็จเจ้าพระยาซอยห้า
ใช้ถนนจักรวรรดิจากสี่แยกวัดตึกมุ่งหน้าสี่แยกบ้านแขก
แล้วก็ถูกรถกระบะอีซูซูคาเมโอสีน้ำเงินไม่เห็นหมายเลขทะเบียนค่ะ
ชนเข้าไปบริเวณที่เชิงสะพานพระปกเกล้า
ว่าคู่กรณีตัดสินใจเปลี่ยนเลนกระทันหันเพื่อมุ่งหน้าไปปากคลองตลาด
คนขับรถตุ๊กได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะศีรษะแตกแล้วก็บอกว่าเดินไม่ได้ไปสองวัน
ค่ารักษาพยาบาลได้รับความคุ้มครองตามประกันภัยรถยนต์ภาคบังคับ
ส่วนค่าความเสียหายของรถตุ๊กอู่ซ่อมตีราคาเฉียดแสนบาท
เนื่องจากเครื่องยนต์หลุดกระเด็นออกไปข้างนอกแบบนี้ค่ะ
รวมถึงบริเวณโชคอัพล้อหน้าแล้วก็ส่วนอื่นๆเสียหายรอบคันเลยค่ะ
ขณะนี้ยังคงจอดรอซ่อมเพราะว่าไม่มีเงินสดไปซ่อมนะคะ
ก็เลยวิงวอนให้คู่กรณีมารับผิดชอบความเสียหายหน่อย
ยืนยันว่าจะไม่เอาผิดในส่วนคดีอื่นแต่อยากจะได้เงินไปซ่อมรถตุ๊กนะคะ
ร้อยตำรวจเอกอริยพงศ์เชิดสันเทียรองสารวัตรสอบสวน
สถานีตำรวจจักรวรรดิบอกว่าหลังเกิดเหตุทำหนังสือขอดูกล้องวงจรปิดจากทางกทม.
ผู้เสียหายก็ได้นำคลิปไปแชร์ในโซเทียล
แต่จากภาพที่ได้มองไม่เห็นทะเบียนรถคู่กรณีเนี่ยค่ะ
มันเป็นเวลากลางคืนแล้วก็มองค่อนข้างจะไม่ชัด
ส่วนกรณีที่ผู้เสียหายบอกว่าจะไม่ขอดำเนินคดี
ถ้าคู่กรณีรับผิดชอบค่าซ่อมรถนั้นตำรวจบอกว่าทำได้จริงนะคะ
ดังนั้นคู่กรณีคะไปจ่ายค่าเสียหายให้คนขับรถตุ๊กเถอะค่ะ
คดีอื่นเขาไม่เอาเรื่องอะไร นะคะ ครับ อันนี้นะฮะ อืม โอ้โหเนี่ยค่ะเปลี่ยนเลนกระทันหันแบบนี้